เพราะว่าเรื่องต่อไปนี่ก็ภาวะเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านเขาตกอกตกใจกันมากเลยที่จังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าเขาสงสัยว่าเอ๊ะ
กระต่ายน้อยที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ย

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นภายใน
หมู่บ้านบังเอิญสองหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองชาก

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องรีบมาเลย
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านบอกว่า

เลื้อยมาซุกซ่อนอยู่ภายในกองสายไฟฟ้า
ข้ามกำแพงแบบนี้โอ้โหคุณดูกองนี้

เอาจริงงูหรือไม่งูก็ไม่รู้
มันต้องมีอะไรสักอย่างอะ นะเป็นสัตว์มีพิษเข้ามาอยู่แน่นอนนะคะเพราะว่ากองนี้มันแบบรกมากอะ นั่นดิ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาทำการรื้อกองสายไฟฟ้าตรงนี้เพื่อหางูอะคุณ
ลื้อไปรื้อมารื้อกันอยู่สี่สิบนาทีสุดท้ายเจอไหมคุณว่า

มาจากกองสายไฟฟ้าได้ เอามาวัดความยาวหน่อยความใหญ่ของมันหน่อย ความยาวมันเนี่ยสามเมตร ยังไงต่อ เออ
เมตรหนักสิบเก้ากิโลกรัมสิบเก้ากิโลกรัมแล้วพุงแต่งเลยอะคุณดู
น้องตายน้องตาย คิดถึงน้องตายเหรอ?
ถึงน้องตายน้องตายอยู่ในพุงงู
จริงคนเลี้ยงก็ใจหายว่ากันแบบนี้แล้วกันนะ
เขาบอกถ้าเจ้าหน้าที่นี่ไม่รีบมาไม่รู้เหมือนกันนะว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนของคนในบ้านจะหายไปอีก
เพราะว่าจากการสอบถามคุณอุไรเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเล่าบอกว่า
ก่อนที่จะมาเจอเจ้างูตัวนี้ กระต่ายที่เขาเลี้ยงเอาไว้หายไปถึงสองตัวนะคะคุณ
ตัวนะไม่ใช่ตัวเดียวนะสองตัวนะ
ก็เลยให้เพื่อนบ้านช่วยออกตามหาหน่อยว่ากระต่ายมันหายไปไหนมันมันหายไปแบบแปลก
คือกระต่ายมันไม่ใช่แมวอะมันไม่วิ่งออกนอกบ้านไปแบบแล้วก็กลับมาเองนึกออกไหม
ปรากฏว่าแบบโอ้โห หากระต่ายแต่มาเจอกับงูนอนขดอยู่บนสายไฟ
เขาก็เลยต้องรีบโทรแจ้งพี่เจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับ
ก็คาดว่าไม่ต้องหาแล้วแหละกระต่ายว่าหายไปไหนเขาบอกก็คงอยู่ในท้องของเจ้างูหลามตัวนี้เรียบร้อยแล้ว
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ พุงหลามเลยสองตัว